ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ สาม เพื่อจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจ
และสนับสนุนศักยภาพของคนรุ่นใหม่ที่มีความฝันให้ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง
ฟันฟันคอนเสิร์ตนำทัพโดยป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมและศิลปินชื่อดังจำนวนมาก
และสนใจการออกกำลังกาย ด้วยการเปลี่ยนประสบการณ์การวิ่งให้เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานยิ่งขึ้น
ที่เป็นช่องทางการสื่อสารและเวทีในการแสดงความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงมีความสุขสนานเพิ่มขึ้นนะครับ
ดังนั้นเนี่ยในแต่กิจกรรมเนี่ยแน่นอนครับหน้าที่ของเราคือต้องทำให้มันสนุกขึ้น
ในส่วนของจิ้มไหล่ซึ่งคราวนี้ก็มาถึงครั้งที่สามแล้วเนี่ย
เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศในไบเทคนะครับให้กลายเป็นสนามเด็กเล่น
จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดของทุกกิจกรรมได้ที่